เมื่อวานมีการประกาศรายชื่อออกมานะครับ
จริงสื่อก็รู้กันมาสองวันล่วงหน้า

แต่ว่าออกมาแล้วไม่มีการพลิกโผล่นะครับ

ทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะครับ

ในการเจอกับอีรักษ์ต้องการหนึ่งคะแนน

ก็ยังมีเงื่อนไขอีกถึงสิบสามเงื่อนไข

ที่จะช่วยไทยนั้นเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ตอนนี้โอกาสมัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
รายชื่อของผู้เล่นทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับ

เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับ

และสินทวีชัยหาไทยรัตนกุล
เป็นมือสองส่วนสมพรยศที่ติดมา
ในทีมชุดนี้เป็นครั้งแรกของเขานั้น

ส่วนกองหลังนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ

ทางด้านธนบูลเกษารัฐ

ปตันทีมอย่างธิรทรบุญมาทันนะครับ

เก็บเอาไว้เป็นตัวเลือกอีกด้วยนะครับ

ชนะทิพย์สงกระสินก็ยังอยู่นะครับ
จากนี้ที่มีเพิ่มมาก็คือจักรพันธ์แก้วพรม

แล้วก็ทีมชุดนี้ก็ถูกเรียกมาติดทีมชาติด้วยนะครับ

ก็มีสหรัฐอยู่เย็นปกเกล้าอันนันต์

ทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับอดุลละโสครับ

อริสักไกรสอนและธนาชนะบุตร

สโมสรการท่าเรือครับ

จักรพันธ์แก้วพรมนะครับซึ่งกลับมาติดทีมครั้งแรก
รอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด วันหรือว่าเกือบ สอง ปี

โน้ตนั้นเคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติ
ใหญ่ครั้งแรกของในยุค

ช่วงนั้นซิโก้มารับงานเป็นเกมแรกนะครับ
แทนที่ของโค้ดง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์นะครับ

ส่วนการมาของสมพรยศพุทธศาสประตูมือ

เป็นการติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกของเขา

สินทวิชัยรัตนกุลและกวินธรรมสัจจนันท์

ประตูจากโอสดซึ่งเดี๋ยวก็มีโอกาสกลับมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้ถือ
เป็นแนวคิดที่ดีครับให้เด็กมีโอกาสได้มาฝึกซ้อม
กับรุ่นพี่เพื่อเรียกพลังครับ

ประกอบไปด้วยสินทวีชัยธีรทรสุธินัน
ประทุมนะครับสรวัตรเกริกฤทธิ์ประกฤษนะครับ

คือแกนหลักในทีมชุดนี้เนี่ยเป็นตัวจริง

ไปดูนักเตะที่ลงมากที่สุด

ในการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของซิโก้

อันดับหนึ่งก็เป็นเกิกฤทธวีการ

อันดับสองก็เป็นประตูกวินธรรมสัจจานันท

เมซิเจชนะทิพย์สงกระสินลงไป ยี่สิบแปด นัดครับ

ยิงถึงสิบแปดประตูในทุกรายการนะครับ

ที่สอง สิบสาม ลูก อันดับสามก็
จะเป็นทางเกริกฤทธวีการนะครับกับชนะทิพย์สงกระสินยิงสิบประตูเท่ากัน
และอันดับสี่ก็คือชาลีชะปุ๋ยนะครับยิงแปดประตู
เป็นจุดโทษสี่ลูกนะครับสำหรับผลงานของชาลิวชะปุย
ไปดูกันที่ข่าวดีของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลครับได้ตอบตกลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ
ย้ำกันหน่อยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแล้วครับ
โดยจะหารือกับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เพื่อที่จะใช้ทีมชุดใหญ่ลงเล่นในนัดนี้
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับในการเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้
เพราะว่าเขามาชุดนี้น่าจะขนผู้เล่นชุดใหญ่มานะ

เขาไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันในลีกไง
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมารับใช้ชาติเกาหลีใต้
ในการลงเล่นอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยนี่แหละครับ